อันเนี้ย พี่มดอะการบ้าน แฟนหมอเนี่ย
ที่เป็นผู้ชายจริงๆตอนไหน เอาอันนี้ ที่เป็นผู้ชาย
ไม่มีเค้าโครงว่าจะแบบมีความชอบน้องแต่อย่างใด

คือเราก็งงอยู่ว่ามันอยู่ๆมันเป็นข่าวได้ยังไง อัน

คือถ้าเรารู้สึกว่าถ้ามันไกลใกล้ตัวอย่างเช่น
หรือว่าเจอกันในอีเวนต์เป็นนักธุรกิจ

แต่นี่มันกระโดดไปถึงการเป็นหมอ

คือเราก็มานั่งคำนวณแบบไม่มีเลย

เดี๋ยวหมอก็ด่าน้องอีกเนี่ย

เพราะว่าของที่ทองเอกมีก็ดีอยู่แล้วป่ะ

การเคลียร์กับพี่มดดำไหมว่าเอ้ยพี่แบบ น้องรอเจอตัวเลยดีกว่า

เรื่องที่จะโทรหาเลยหรือไลน์หาเราว่า

เรารอเจอแล้วเรารอคุยเลยดีกว่าว่า

เพื่อนเนี่ยเขาก็เดากันไปต่างๆนานาเนอะ

เพื่อให้แบบพอมาตอบคำถาม
แล้วอาจจะต้องมีการโยงไป

ว่าแบบมันจะเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ

บอกว่ามดรู้ทุกเรื่อง

พี่มดอะเขาจะต้องมีมูลก่อน
ออกมา เขาต้องมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่เขารู้มา แต่อันเนี้ย
น้องยืนยันนั่งยันแล้วก็นอนยันเลยว่าไม่มี คือถ้ามีอะ
แพทย์บอกเลยนะว่าแพทย์อาจจะต้องพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะเรามีลูกอะ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมันแบบ มีอะไรตรงนี้ขึ้นมา
มันไม่ใช่แค่ลูกแล้วมันก็จะเป็นฝั่งของคุณพ่อเขาด้วย
เราก็ต้องอธิบายหรือแม้แต่ฝั่งของคุณพ่อเขาอะ
ถ้าเกิดเขาจะต้องมีขึ้นมาจริงๆเขาก็ต้องบอกเรา
อย่างอย่าง พี่เบนเอง อย่างพอข่าวนี้มันออกมาคนก็เลยตีความว่าแพทโสดแล้ว
ใช่บางคนแบบพอออกมาคนก็ตีความว่าหนึ่งคือคือโสดแน่นอนแล้ว
คืออันนี้โสดแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเราแยกกันอยู่ชัดเจนอยู่แล้ว
หมายถึงว่าเราเราแยกกันอยู่ชัดเจนคืออย่างที่บอกคือ
เราคงสถานะอย่างเดียวก็คือแพทย์เป็นแม่พี่เบ้นเป็นพ่อ
แล้วก็ส่วนไอ้เรื่องที่แบบอย่างหนึ่งเลยคือคนก็ไปตีความว่าที่แพทย์ไม่กลับไปหาพี่เบนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะเรามีใหม่เรียบร้อยแล้วเราก็เลยเหมือนแบบไม่เอาพี่เบ้นแล้ว
เป็นคนที่แบบ ไปกันเรื่อยเปื่อยเยอะแยะเลย ซึ่งพอสุดท้ายพอมันไม่ได้เป็นความจริงเลยอย่างเงี้ยมันมันถ้าถามคือ
ก่อนหน้านี้มันแพทก็แอบกลัวในฝั่งของทางทางคุณพ่อทางพี่เบนซ์เหมือนกันว่าแบบ ทางบ้านเขาจะรู้สึกยังไง
เพราะอย่างแรกคือเรามีลูกด้วยกัน
มาถาม ไม่ถาม แพทแพท
แพทย์ว่าที่พี่เบนไม่ถามเพราะเขารู้อยู่แล้วถ้าถ้าแพทมีจริงๆเนี่ยแพทก็ต้องคุยกับเขา
ให้มันชัดเจนว่าณตอนนี้ป๊าม้าเป็นยังไงพ่อแม่เป็นยังไง

แล้วมันเกิดมันเจอคนอื่นที่ไม่ใช่เราหรือไม่ใช่แม่

เพราะตอนนี้เขาก็รู้เรื่องแล้วเขาก็รู้เยอะแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นส่วนสำคัญว่าถ้าเกิดจะมีจริง ๆ หรืออะไรเงี้ย
แพทย์คงต้องคุยแล้วก็ต้องแบบออกมาพูดอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แพทขอโทษนะคะ คือตอนนี้สถานะกับพี่เบนชัดเจนว่าไม่ได้ เป็น สามีภรรคือถ้าถาม
ก็ระยะตลอดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ไม่เคยกลับมาอยู่ด้วยกันเลย
แล้วก็สิ่งที่เราคุยกันก็จะเป็นเรื่องทั่วไป
ไม่ได้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเรื่องของแบบความความเป็นสามีภรรยาอีกแล้วอะค่ะ
ถ้าอย่างนี้หลังจากนี้ไป ถ้าหลังจากนี้ไปมีข่าวว่าเออพี่เบนซ์มีสาวใหม่ ไม่ได้จดทะเบียนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ใช่ไหมคะทั้งมือหนึ่งมือสองทุกอย่างแล้วก็ตัว
ที่ออกตัวใหม่มา ทุกตัวเนี่ยมันก็จะมีนิตยสารต้องถ่ายรูป
เช่นการแบนโค้งการยกล้อหรืออะไรเงี้ยบางทีก็เป็นพี่เบนซ์เป็นคนขี่
รวมถึงมีงานแข่งหรือว่าการไปโปรโมทต่างๆ ก็ยังเป็นพี่เบนซ์อยู่ค่ะ
มีจับเข่าคุยกันไหมคะว่าเออเรา
เออแปลกเหมือนกันที่เราก็เหมือนเราไม่ไม่ คือเหมือนเหมือน มันก็พูดยากจังเลยอะ
คือเหมือนวันนั้นพอเราพูดออกไปแล้วมันไม่ได้มี มันไม่มีบวกไม่มีลบเลยอะค่ะ
เราก็เลยตีความได้ว่าโอเคมันมันคงต้องเป็นอย่างนี้
ซึ่งถ้าถามระยะเวลาตอนนี้แพทย์ว่ามันก็นานพอสมควรที่เราจะทำให้มันชัดมันก็ชัดเจนด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
คือ มันก็มันก็สักพักนึงแล้วนะ
ก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะเป็นคำตอบให้กับตัวแพทย์เองด้วยเหมือนกัน
ในระยะเวลาที่เราได้บอกกับทุกคนให้มันชัดเจนว่าโอเคตอนนี้เราเหลือสถานะแค่ไหน
หลังจากวันนั้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปว่าแบบ
ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ได้ หรืออยากจะทำอันนี้หรือไม่อยากทำอันนี้มันไม่มีเลย
เราก็เลยตีความด้วยตัวของเราเองว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แหละ
คือถ้าเหลือสถานะอย่างนี้การเลี้ยงสิทธิ์และการเลี้ยงดูลูกจะแบ่งกันยังไงอะ
คือนะตอนนี้แพทย์ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็บอกแพทย์ก็บอกพี่เบ้นตรงๆว่าแพทย์ขอเป็นคนกำหนดละกัน
เพราะว่าแพทก็ เลี้ยงมาตลอดระยะเวลาหลายปี แล้วแพทเองก็มีแพลนงานที่มันค่อนข้างชัดเจนเพราะ
ก็เลยบอกพี่เบนว่าเออขอโทษจริงๆแต่ขอร้องให้ช่วยตาม plan แพทได้ไหม
คือช่วงประมาณกันยาตอนที่น้องเข้าเรียน
อันนั้นเราจะต้องมานั่งคุยกันจริงจัง
ว่าเราจะรับส่งลูกเรากันยังไง

เขาก็แบบทุกเดือนแพทย์ก็ไม่ได้ตามอะนะคะ
แต่แพทย์มั่นใจว่าพี่เบ้นแบบให้น้องแน่นอน
แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายโรงเรียนเนี่ยเรามีการคุยกันตั้งแต่แรก
พี่เบนก็บอกว่าขอดูค่าใช้จ่ายแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน
กับสิทธิ์การเลี้ยงลูกที่แบบพี่แพทย์อาจจะดูแลเป็นหลักพี่เบนเขาโอเคไหมคะเรื่องนี้
ยากจังเลยนะเรื่องตรงนี้แต่เราก็คิดว่าพี่เบนน่าจะเข้าใจ
ว่า ว่าเราก็แบบ เราก็เต็มที่มาตลอดสองปีอะใช่ปะคะ แล้วอะไรหลาย ๆ อย่าง
เชื่อว่าพี่เบ้นเขาแค่อาจจะอยากแค่แบบอยากเล่นกับลูกบ้าง อยากให้แบบมีเวลาอยู่กับลูกบ้าง
สิ่งหนึ่งเลยก็คือพี่เบนเขาแค่อยากมีเวลากับลูกอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราทำงานเยอะมากแล้วเอาลูกไปทุกที่อย่างเงี้ยพี่เบนเขาก็รู้สึกแบบแบบ เออ
ให้เอาลูกมาอยู่กับเราได้ไหมแต่บางทีเรารู้สึกว่า แต่บางทีเราก็รู้สึกแบบ
เอาลูกมาเราก็สบายใจกว่าแต่เราก็ไม่ได้ห้ามว่าพี่เบนห้ามมาด้วย
เราก็รู้สึกว่าพี่เบ้นมากับน้องได้ทุกงาน อยากให้มาอยากแบบจริง ๆ ก็อยากให้มาแบบ
เล่นหรืออะไรด้วยกันอย่างวันเกิดลูกอย่างนี้
เราก็ดีใจที่พี่เบ้นถามว่าเราจะฉลองหรือเลี้ยงกันยังไงแล้วก็ดีใจที่พี่เบ้นมาหาเราที่บ้าน
อย่างนี้ในเรื่องในเรื่องความรักของแพทน่ะนอกจากเรซซิ่งแล้วเรามองความรัก ยังไง เออ
ตอนนี้แพทย์ไม่ไม่มีมองใครหรือไม่ได้คิดเรื่องความรักในเชิงของชู้สาวหรือแบบว่าแฟนหรืออะไรเลย
ตอนนี้แพท รักงานแล้วก็รักลูก อันนี้ไม่ได้ตอบแบบตอบดารานะ แต่ตอบจริงๆ เพราะว่าไม่ใช่แค่พี่ๆถาม
สมมุติถ้าเราคุยกันแล้วหรือว่าแบบมันมันได้แค่นี้จริงๆ
จนไม่มีเวลา ตอนนี้ ความรู้สึกลูกด้วยไหมคะ ถ้าเกิดจะมีใครเข้ามาแชร์ความรักไป เนี่ยอย่างหนึ่งคือเราก็ยังรู้สึก
เราก็ยังมองไม่ออกว่าจะมีใครรักลูกเรา
ได้ได้เท่าเรากับพี่เบ้นไหมเราก็เลยยังไม่ไม่คิดที่จะมองใครหรืออะไรด้วย
แพทค่ะถ้าจะสรุปว่าคือตอนนี้สิ้นสุด ทางความชีวิตคู่แล้วได้ไหมคะ
แพทก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ณตอนนี้แพทกับพี่เบนไม่ได้ใช้ ชีวิตร่วมกันมา
ตั้งแต่วันที่เขาออกมาจนถึงวันนี้ เราไม่เคยใช้ชีวิตคู่กันเลยอะ
นานแล้ว สิ่งที่เราทำก็แชร์เรื่องของคุณพ่อคุณแม่มากกว่า พี่แพรจริงๆแล้วเรา

พูดกับลูกยังไงนี่ก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่เรายังคิดทุกวัน นั่งพูดกับตัวเองทุกวันว่าเราจะพูดกับลูกแบบนี้ไหม หรือเราจะพูดพร้อมพ่อ หรือเราจะ หรือจะทำยังไง ดีมันยากมากจริงๆกับ เราเข้าใจทุกคนเลยที่บางทีพอมีลูกแล้วเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แล้วเราต้องหาคำตอบให้กับลูก
ลองลองปรึกษาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนอื่นบ้างยัง ซึ่ง เราเราเราจริง ๆ เรารู้สึกว่าถึงเวลาวันหนึ่งเราก็ต้องพูด
คนที่แพทย์ปรึกษาก็ไม่ได้ไกลตัวแพทย์เท่าไหร่เจอกันทุกวันอยู่แล้ว
ซึ่ง เอ่อ ก็แนะนำเหมือนแบบ มันเวใครเวมันนะคะ มันมันขึ้นอยู่กับเรา
โปรดติดตามตอนต่อไป